กลับมาเบรกนี้ค่ะไหนก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวติ๊ดแล้วนะคะ
สำหรับสายป่านอภิญญาเอาให้สุด
หยุดที่ลุคผมสั้นเลยหรือเปล่าดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อวานนี้หูหลายคนกดไลค์กดแชร์
พร้อมกับกรี๊ดหนักมากลูกคอเจ็ดแปดชั้น

เขาบอกว่ากรี๊ดให้กับความเท่ของนักแสดงสาวมาก
ฝีมือสุดติดสายป่านอภิญญาค่ะ

คนกลางนั่นเองนะคะมาในลุคแบบธอมบอยเลยทีเดียว
ก็เธอเดินเข้าร้านบาร์เบอร์ให้ช่างหั่นผมแบบสั้นกุดนะฮะ
อารมณ์แบบว่าทรงอันเดอร์คัทสมัยนี้เขาฮิตกันใช่ไหม
ว่าก็ว่าเถอะค่ะคุณแม้ว่าแฟนตกอกตกใจไม่น้อยว่าเกิดอะไรขึ้น
หลายคนชอบมองว่าเวลาผู้หญิงอกหักเนี่ยมักจะตัดผม
แต่เนี่ยไม่เกี่ยวความรักเธอก็แฮปปี้มากนะฮะ
ก็ประชดรักอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่านอกจากรักจะยังหวานกับแฟนหนุ่มสุดแนวเบนรัฐแล้วนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐยังได้รับการยืนยันอีกด้วย

เป็นการตัดผมเพื่อเปลี่ยนลุคประจำปี
ซึ่งก็ตรงกับลุคในซีรีส์เรื่องใหม่ของนักแสดงสาวด้วย
ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรขออุบเอาไว้ก่อนจ้า
คือตัดผมเพื่อที่จะทำงานว่างั้นเถอะ
ใช่แต่ว่าก็เข้ากับหน้าเธอมากเลยนะ
แล้วก็เข้ากับบุคลิกด้วยเธอเองก็เป็นคนเท่ห้าวอยู่ด้วย

จริงต้องบอกว่าถ้าแบบไม่มั่นใจอย่าไปตัด
ตัดปุ๊บเนี่ยอยากจะปาดคอช่างทำผม

เราอาจจะไม่ได้สวยไม่ได้น่ารักแบบเขาไง
คนเราก็ต้องมีความมั่นใจแล้วก็ความสวยในรูปแบบของตัวเอง
คุณว่าแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้เตรียมเลยค่ะบาร์เบอร์จ้า

แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปอัพลงอินสตาแกรมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ